ก่อนหน้าที่จะเมาเนี่ยมีประเด็นอยู่แล้วคือ
ไม่ชอบไม่พอใจที่แม่เลี้ยงไปเอาลูกหมาที่ไหน

พอเมาหนักโอ้โหไม่เห็นอะไรแล้วอะ
เอาปืนไปไล่ยิงลูกหมาตายสามตัวเลย

ไม่ใช่ว่านั่งรอมอบตัวนะพี่อุ๋ย

ไหวอะเดินนี่ถ้าต่อยก็ล้มอะ ลองดูสภาพค่ะ บ้านผมนะ บ้านบ้านอยู่ปุ่นครับลูกลูกกันลูกกันลูกกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เจ้ลูกสองเลย ที่ยิงเลย โอ้ ผมไปซ้อมผมต้องตีลูกซอง โอ้พี่ เจ้ลูกสอง
อยู่ตรงไหนอะ
ไม่เมาก็ไม่รู้จะขนาดไหนแล้วดูค่ะ
เปรี้ยไปตั้งแต่ลิ้นยันขา
นี่คือนัทธวุฒิบุญทรงอายุสามสิบปีนะคะ
นัทธวุฒิคนนี้เอาลูกซองไปยิงแม่เลี้ยง
เอามีดไปฟันแม่เลี้ยงจนตาย

นัทธวุฒิบอกเฮ้ยผมยังไม่รู้เลยว่านี่ผมอยู่ไหนอะ
จำไม่ได้แล้วว่าผมทำอะไรลงไปบ้าง

เพื่อไปสอบปากคำที่โรงพัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หกโมงสี่สิบนาทีช่วงเย็น
ในอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะลักษณะบ้านเป็นบ้านชั้นเดียว
มีรอยเลือดอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็ผนังห้องครัว
มีชิ้นเนื้อของผู้ตายกระเด็นติดผนังด้วย
เพราะว่าปืนที่ใช้นี่เป็นปืนลูกซองอะค่ะ

นัทธวุฒิเนี่ยเอาลูกซองยิงแขนแม่เลี้ยงตัวเองก่อน
แล้วก็เอามีดพระฟันคอกับแขนซ้ำ
แม่เลี้ยงอาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิต

เขาบอกว่ามันเริ่มจากบ่ายวันที่สามสิบตุลาคม
จนเมียทนไม่ไหวโทรไปหาพ่อบอก

นัทธวุฒิก็เลยหงุดหงิดหนักเลยทีนี้

กินไม่รู้กินไปเท่าไหร่ค่ะแต่ก็กินจนเมาหนักมาก

เพราะนัทธวุฒิไม่ชอบใจที่แม่เลี้ยงชอบเลี้ยงหมา
ชอบเอากลับมาเลี้ยงแต่ไม่ให้ข้าว

ตกเย็นแม่เลี้ยงเอาลูกหมามาเลี้ยงเพิ่มอีกสามตัว
ลูกหมาอายุประมาณสามเดือนเองพี่อุ๋ยตัวยังน้อยอยู่เลย
เอาค้อนทุบหัวหมาตายค่ะ
เอาค้อนทุบหัวลูกหมาวัยสามเดือนเนี่ย
ตายทั้งสามตัวแล้วเอามาทิ้งไว้ท้ายรถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วนัทธวุฒิก็คว้าลูกซองมายิงแขนแม่เลี้ยงหนึ่งนัด

นึกว่าจะจบที่ตรงนั้นนัทธวุฒิไม่จบนะคะ
วิ่งไปหยิบมีดมาไล่ฟันคอกับแขนแม่เลี้ยงซ้ำอีก

เราได้ภาพกล้องวงจรปิดใกล้บ้านเกิดเหตุตอนทุ่มยี่สิบห้านาทีมาด้วยค่ะ
จะได้ยินเสียงปืนดังลั่นขึ้นมาหนึ่งนัดนะคะแล้วก็ได้ภาพวงจรปิดตอนที่ณัฐวุฒิออก
ออภัยผู้ตายคือแม่เลี้ยงนัทธวุฒิเนี่ยออกไปซื้อของที่ร้านค้าอยู่ห่างจากบ้าน
เมตรในช่วงเช้า คือปกติแล้วช่วงเวลาเช้าๆเนี่ย
ผู้ตายจะออกจากบ้านไปทำงานแวะซื้อของที่ร้านค้า
คือถ้าดูพฤติการจะเห็นเลยว่าผู้ตายเป็นคนรักหมา
คือเหมือนถ้าเจอหมาตรงไหนก็เออมันต้องแวะเล่นแวะหยอกเอ็นดูหน่อย
พอหมามาปุ๊บแหมขอเดินไปเล่นกับหมาหน่อย ก็เป็นคนรักสัตว์นะคะ
โมงสิบแปดนาทีคนตายก็เดินออกมาจากร้าน
แล้วก็เดินย้อนกลับไปที่บ้านเพื่อจะขึ้นรถออกไปทำงานกับสามี
สามีก็คือพ่อของนัทธวุฒินะคะเธอมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยง
โมงห้าสิบเก้านาทีเธอเลิกงานก็กลับมาซื้อของร้านเดิมนี่แหละ
นี่ตอนเลิกงานมาแล้วก็มาซื้อของที่ร้านเดิม
เข้าไปในร้านแค่นาทีเดียวก็เดินออกมา
แต่ว่าเดินไปทางปากซอยแทนนะคะคราวนี้
เนี่ย เดินเดินไปทางปากซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเพื่อเดินวนไปเข้าบ้านที่อีกซอยหนึ่ง
นี่คือภาพสุดท้ายที่เราเห็นผู้ตายยังมีชีวิตอยู่จากกล้องวงจรปิด
ทุ่มสี่สิบสี่นาทีค่ะจะเห็นรถกู้ภัยขับออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุ
นี่ค่ะ กู้ภัยมาพร้อมไฟวับวาบเลยนะคะเนี่ย
ขับออกไปแล้วคิดว่าช่วงเวลาเกิดเหตุน่าจะเป็นเวลาประมาณสักทุ่มครึ่งได้
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปติดตามความคืบหน้าที่สพเวียงสานะคะ

กินตั้งแต่เช้าในงานเลี้ยงแก้บนในหมู่บ้าน

คุณสุชาดาเลยถามว่าแล้วตอนนี้ส่างยัง จำได้ยัง
ว่าทำอะไรลงไปบ้างทั้งเอาค้อนทุบลูกหมา
ทั้งเอาปืนฆ่าแม่เลี้ยงจำได้ไหม
เขาบอกเมื่อวานผมเมามากจริงจำได้แค่ว่าทะเลาะกับเมียกับแม่เลี้ยง
แต่จำไม่ได้แล้วว่าผมไปไล่ยิงไล่ฟันใครอะไรยังไงแบบไหน

ส่วนเรื่องหมาผมยอมรับนะว่าผมมีปัญหากับแม่เลี้ยงหลายรอบแล้ว
คือแม่เลี้ยงจะชอบหมารักหมาผมไม่ว่า
แต่แม่เลี้ยงรักแล้วชอบแล้วเอามาเลี้ยงเนี่ยแต่ไม่เลี้ยงไง

เนี่ย ที่ผมหงุดหงิด เอามาแล้วก็มาเลี้ยงแล้วก็มาละผมเลี้ยง อ๋อไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำมัน อ่า เออแล้วคำแรกที่
ที่เขาว่าพี่แล้วพี่ติดใจอะที่ต้องเอาปืนลูกซองจ่อเขาเขาพูดเขาพูดว่าอะไร แล้วตอนนั้นตั้งใจจะยิงเขาไหมทีแรกอะ ผมจำมาได้แล้ว

รู้ไหมเนี่ยว่าตอนนี้แม่เลี้ยงตายแล้ว ยังรู้
ยังไม่รู้เลยนี่เพิ่งรู้ครับอืม
เสียใจไหม อยากขอโทษหรืออะไรไหม
อยากอยู่ครับ แต่ว่าแกก็ด่าผมหลายอยู่ครับ มันพลาดไปแล้ว ผมก็จะได้ ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะ เพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว อีกมุม ใช่ค่ะ

ต้องให้ความเป็นธรรมกับหมามันด้วยนะ คือคือคุณจะมาอ้างว่าเมาเมาอย่างนี้คนเมาก็จะไปฆ่าใคร ถูกค่ะ
ทำร้ายใครก็ได้เหรอ ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ทารุณกรรมสัตว์นะ ไม่ได้ค่ะ
ไหนจะฆ่าคนตายอีกใช่ไหม

กับ พ่อของพ่อตา พ่อตาของนัทธวุฒินะคะพ่อตามาขนของบอกว่า

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ที่ผมมาวันนี้เนี่ยคือ
ผมมาเก็บของของลูกสาวเพราะลูกสาวโทรไปไง บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่ด้วยแล้วอะ
ลูกสาวโทรให้ผมมารับผมก็เลยมารับเพราะไม่อยากให้ลูกอยู่เพื่อปะทะ
ยิ่งเกิดเหตุผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากอะ
เพราะผมสงสารหลานผมสองคนกลัวว่าหลานจะมีปมในใจว่าพ่อเคยทำอะไร
ถามในฐานะพ่อตา ลูกเขยคนนี้เนี่ย ถ้าไม่เมาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลย ครับ

ทีมข่าวสังเกตว่าหน้าบ้านเนี่ยยังมีกรงเลี้ยงหมามีกรงเลี้ยงไก่
แล้วก็มีหมาสามตัวเดินอยู่รอบบ้านนะคะ
มีลูกหมาสีน้ำตาลอีกสองตัวที่รอดชีวิตเนี่ยนอนอยู่ใต้ถุนบ้านด้วย
แต่ว่าลูกหมาที่ถูกฆ่าเนี่ยญาตินำออกจากที่เกิดเหตุไปแล้วเรียบร้อยก็
ค่ะก็จะมีหมาเดินอยู่ในบ้านแบบนี้ ไปที่วัด
และก็คือพ่อของคุณก่อเหตุด้านนั้นเริ่มไปขอโอโหสีกรรม
แล้วก็แบกลงศพลงจากรถนะคะ
ระหว่างที่มีการเปิดโลงเพื่อรดน้ำศพเนี่ย
โอ้โห น้ำตาแทบท่วมโลงอะนะคะ
ใจนะผมเสียใจจริงไม่คิดไม่ฝันเลยว่าลูกชายจะฆ่าแม่เลี้ยงของตัวเองได้ขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเห็นทั้งคู่มีปัญหากันเลย
จะมีก็แต่ลูกผมนี่แหละที่มันชอบเมาเหล้า
แล้วก็ทะเลาะตบตีกับลูกสะพ้าย
มันเคยเมาแล้วต่อยพ่อตามาแล้วด้วย
ผมพยายามเตือนแล้วจริงนะให้ลูกเลิกเล่าเลิกเล่าเลิกเล่าเนี่ย

แล้วมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นผมก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน
เขาบอกว่าอะไรนะอาหารหมาแม่เลี้ยงไม่เคยให้ปล่อยหมาทิ้งเลย
ไม่ใช่หมากำลังออกมาแค่สองวันนะ

พยายามเลยมาดอกพร้อมคนในบ้าน
ผมก็บ่ฮู้นะครับบ่มันบ่มีปัญหาอย่างกันอย่างอื่นนะแต่ผมบ่ฮู้ว่าความจงใจของมันน่ะมันจะคิดจะได้ผมก็บ่ได้ฮู้เนาะ
ในลึกในใจของมันน่ะโอ้ครั้งนี้มันไปโม้ขนาดนี้ก็ผมก็บอกว่านะผมไม่ได้อยู่บ้าน
มายินเขาว่ามันเต้เมียมันแต่ผมไม่ได้หันเหตุการณ์นะ
แต่ผมผมนึกว่าฝัน ถ้าว่ามันคนมีปัญหากันมาก่อนเนี่ยผมคือคงจะได้ระวังละถ้าผมหู้
นี่ผมก็บอกโหมีไฟโห
ตำรวจสพเวียงสาแจ้งข้อกล่าวหาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองอาวุธปืนข้อหายิงปืน
ส่วนข้อหาทารุณกรรมสัตว์เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการขยายผลหลังจากนี้ก่อนค่ะ
โอ้โห แล้วดูสภาพเห็นไหม
นี่น่าจะยังไม่สั่งนะพี่อุ๋ยเห็นบอกกินตั้งแต่เช้าอะ
โหดร้ายเกินไปนะใช่ไหมเพราะว่าคุณบอกคุณไม่พอใจเรื่องนั้นเรื่องนี้

ไม่พอใจทั้งคนไม่พอใจทั้งหมา คุณฆ่าเขาตายหมด แต่ตัวคุณอะ
คุณยังมีโอกาสได้หายใจใช่ไหม คุณติดคุกคุณก็ได้หายใจ ใช่ค่ะ
คุณออกมากินเหล้าต่อได้อยู่เลยมั้ง ถูกต้องเดี๋ยวพ้นโทษออกมาคุณก็คุณก็ได้กินเหล้าอีก อืม
แล้วถ้าเกิดคนเขาบอกเขาไม่พอใจที่คุณดื่มเหล้าจนเมา

ซึ่งไม่มีใครเขาจะไปคิดแบบคุณไงใช่ไหมว่าไม่พอใจใครแล้วต้องไปฆ่าเขาอย่างนี้ใช่ไหม